แล้วก็ยืนยันเรื่องเงิน ห้าหมื่น บาทที่มีการโอนเข้าบัญชีของตนเองนั้นเนี่ยนะคะเป็นค่าจ้าง
แล้วโดยส่วนตัวก็ไม่รู้จักกับนายอภิรักษ์นะคะ
หลังจากพบเส้นทางการโอนเงินจากนายอภิรักษ์โกธิผู้ต้องหารายสำคัญ
ซึ่งตอนนี้กำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
นายอภิรักษ์โอนเงิน ห้าหมื่น บาทเข้าบัญชีธนาคารของดีเจเพชรจ้าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ก็ที่ปรากฏเป็นข่าวออกมา
ซึ่งวันนี้ค่ะดีเจเพชรจ้ากับทนายความก็เข้าให้ปากคำเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ตามรายงานก็บอกว่าไปให้ปากคำกว่าสองชั่วโมง
เป็นการชี้แจงว่าเงิน ห้าหมื่น บาทนั้นเป็นค่าจ้างโปรโมทโชว์รูมรถยนต์
จำนวนหนึ่งภาพผ่านโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
แต่ว่านายอภิรักษ์เป็นคนโอนเงินให้
ก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว

แล้วไม่เคยไปทานข้าวหรือออกงานด้วยกัน
แม้แต่ครั้งเดียวนะคะไม่รู้จักกันด้วยนะคะ

แต่ว่าก็จำไม่ได้ตรงนี้ค่ะ
สำหรับเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยที่เรารับงานในฐานะที่แบบว่าเป็น ลูกจ้าง นะครับ
ก็ตอนรับงานมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนที่ติดต่อเรามานะครับ
แต่ว่าวันนี้ด้วยด้วยการที่แบบเราได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
เราก็มี เหมือนหลักฐานมากขึ้น
ว่าโอ้กลุ่มไหนนะที่เป็นคนที่ติดต่อเรามา
แล้วก็คนโอนเงินเนี่ยเป็นคุณอภิรักษ์ที่โอนเข้ามาจ่าย
แล้วส่วนนี้ก็คือเป็นงานการจ้างโปรโมทรีวิวอะไรปกติใช่ไหม ใช่

ติ ได้มีการพบเจอหรือว่ารู้จักกันเป็น ส่วนตัวไหมคะ

ก็เป็นคำชี้แจงว่าก็เหมือนกับเป็นงานรีวิวแล้วก็รับเงิน
แต่ว่าคนที่โอนเงินให้เนี่ยก็คือนายอภิรักษ์นะคะ

แล้วยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอย่างแน่นอน
หลังจากนี้เนี่ยจะไปแจ้งความด้วยค่ะ
เอาผิดกับเพจปลอมที่เสนอข่าวหมินประมาทกล่าวหา
ตนเองจะหลบหนีออกนอกประเทศ

และในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง

ส่วนฟิล์มรัฐภูมินักแสดงชื่อดังนั้น

แต่ทราบว่าก่อนหน้านี้ก็ได้เข้ามาให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกันค่ะ